ดูเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับธุรกิจน้ำพริกแม่ประนอมกันก่อนแล้วกันนะคะ
นางประนอมแดงสุภาผู้บุกเบิกธุรกิจน้ำพริกเผาแม่ประนอมก็ร่ำให้ค่ะ
บอกว่าขอให้ลูกสาวนั้นช่วยคืนสมบัติให้นะคะ
โดยเฉพาะที่ดินที่เป็นโรงงานเก่าแล้วก็ที่ดินในย่านนครปฐมนะคะ
โดยเธอบอกว่าพร้อมที่จะให้อภัยลูกสาว
ถ้าหากว่าลูกสาวนั้นยอมสำนึกผิดโดยที่จะไม่ฟ้องร้องดำเนินคดีใดๆค่ะ
นางประนอมแดงสุภาหรือแม่ประนอมผู้ก่อตั้งธุรกิจน้ำพริกเผาแม่ประนอม

ขอให้นางสิริพรแดงสุภาบุตรสาวคนโต
ซึ่งปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการ
บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม
สำนึกผิดและคืนสมบัติที่ยึดไปทั้งหมดกลับคืนมาค่ะ

แม่ก็ให้อภัยลูกเสมอนะ
แต่ว่า หนูทุกคนก็ อย่าทำเยี่ยงอย่างอย่างนี้
ไปทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ก็จะขอพูดแค่นี้ คงไม่ยื่นนะถ้า
ถ้าลูก ถ้าลูก รู้ว่าทำผิด ทำผิด
แม่ก็ โอนทรัพย์สินให้แม่
สำนึกผิดแม่ก็ไม่เอา

ช่วยกันสร้างน้ำพริกเผาตาแม่ประนอมมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี
จนสามารถสร้างธุรกิจให้มั่นคง

สามีมีการฝากเงินประจำกับธนาคารนครหลวงไทย
อดีตเดือนละถึงสิบล้านบาท
ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะกลับมาลำบากอีกครั้งค่ะ
ความลำบากของแม่ประนอมมันมันมากมาย ถ้าเล่าให้ลูกๆฟังทั้งหลายนี่นะ หัวอกเป็นแม่น่ะ ทำไมทำกับแม่อย่างนี้ แม่นึกว่าเออไม่มีพ่อแล้วเนี่ยแม่จะหยุดพัก ที่ผ่านมานะคะนางสิริพรได้รับความไว้วางใจให้ดูแลธุรกิจและบริหาร
งานภายในบริษัทแทนทั้งหมด แต่ในระยะหลังนางสิริพรและ

ทำตัวห่างเหิน ช่วงปีที่ผ่านมาศาลส่งมาฟ้อง
จึงทราบว่าได้ถูกนางสิริพรบุตรสาวคนโต เปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทใหม่ทั้งหมดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รวมทั้งปลอมแปลงเอกสาร
ฮุบที่ดินที่จังหวัดนครปฐมด้วยค่ะ
ในห้างซื้อที่ไว้เก็งกำไร แต่แล้วมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ขายไม่ได้
ก็ที่ยังอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นชื่อนายสิริชัย
เขาก็ไปปลอมลายเซ็น เป็นโอนเป็นของเขาไป
คืออ้อยก็ ทำกับแม่เกินไป
แม่ก็พูดกับเขาดีหลายครั้งแล้วเขาก็ไม่ให้สักอย่างหนึ่ง
แม่ทำมาเนี่ยเพื่อลูก เพื่อลูกทุกคน
ไม่ใช่ทำให้คนนู้นคนนี้แต่คนที่ทำมากก็
เขาเนี่ยก็โกนได้มากไปแม่ก็ไม่ว่า
แต่อย่างนี้มันหาความยุติธรรมไม่มีเลย
นางประนอมยืนยันนะคะว่าไม่ได้ถูกบุตรสาวไล่ออกจากบ้าน
แต่ว่าตัวเองถูกนางสิริพรและครอบครัวกดดันด้วยการทำพฤติกรรมไม่ดี
หยาบคายทำให้ต้องออกมาอยู่กับบุตรสาวอีกสองคน
ซึ่งนางสิริวัลแดงสุภาบุตรสาวอีกคนของแม่ประนอมบอกว่า
พี่สาวให้เหตุผลในการถอดหุ้นของนางประนอมและน้องๆออกจากบริษัท
เพราะเป็นคำสั่งและความต้องการของนายสิริชัย แล้วก็เลยนำไปสู่การฟ้องร้องกันค่ะ
ขณะที่โรงงานน้ำพริกเผาแม่ประนอมยังคงเดินสายการผลิตตามปกติ
นายทวิชาหวังโภคาทนายความของนางสิริพรยืนยันว่า
ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้เพราะอาจจะมีผลต่อรูปคดีที่ฟ้องร้องกันสองคดี
คือคดีการปลอมแปลงมรดกที่ฟ้องร้องไว้ที่ศาลจังหวัดนครปฐม
จะนัดไก่เกลี่ยกันวันที่ สี่ เมษายนนี้
และการตกลงแบ่งมรดกของสามีนางประนอมที่ยังไม่ลงตัว
ซึ่งฟ้องไว้ที่ศาลแขวงตลิ่งชัน จะนัดไกล่เกลี่ยในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะฟังการเปิดใจของนางประนอม
ที่ขอคืนสมบัติจากบุตรสาวคนโตได้เพิ่มเติม